นายกรัฐมนตรีนั้นยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะผู้แทน
ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขณะที่ครม.ในวันนี้มีมติยกเลิกให้ขสมก.เดินรถโดยสารในเส้นทางสายหลักของกรุงเทพมหานครครับ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติยกเลิกให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกเป็นผู้เดินรถโดยสารที่เป็นเส้นทางสายหลักของกรุงเทพ
จากเดิมที่ทำหน้าที่บริหารรถโดยสารสาธารณะให้เป็นเพียงผู้ประกอบการรายหนึ่งเช่นเดียวกับบริษัทเอกชน
ขณะเดียวกันไม่เห็นชอบให้วันที่ สิบ ตุลาคมเป็นวันหยุดราชการ ในช่วงที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชีย
เพราะเห็นว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนอยู่แล้ว การจราจรสามารถควบคุมดูแลได้
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันจะดำเนินการเรียกค่าเสียหายโครงการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ในวงเงิน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ตามขั้นตอนของกฎหมาย
พร้อมลงนามรับรองเองตามข้อสรุปที่ปลัดกระทรวงการคลังจะเสนอมา
ส่วนการเรียกค่าเสียหายส่วนที่เหลืออีกร้อยละแปดสิบ
หรือวงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ได้หารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
โดยระบุว่าเรื่องนี้มีผู้เกี่ยวข้องกว่า แปดร้อย คดี
รวมพื้นที่ สามสิบสาม จังหวัด ซึ่งไม่ใช่แค่ส่วนราชการ
แต่รวมถึงภาคเอกชนด้วย
นายกรัฐมนตรียืนยันยังไม่ได้ลงนามในคำสั่ง
แต่งตั้งคณะผู้แทนพิเศษของคณะกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือคปต.
ตามที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเสนอ
เนื่องจากจะต้องใช้เวลาปรับโครงสร้างการทำงาน
เพื่อไม่ให้เกิดความทับซ้อนกับโครงสร้างเดิมที่มีอยู่
ซึ่งคณะผู้แทนที่จะตั้งขึ้นทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานของรัฐบาล
ทั้งการพัฒนาที่สอบตรับผิดชอบกับส่วนงานความมั่นคง
ที่กอรมนรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน
รัฐบาลเพื่อจัดทำแผนงานและจัดสรรงบประมาณต่อไป